แล้วก็แซงชมบุรีขึ้นมาเป็นจ่าฝูงชั่วคราวครับ

สำหรับการเบียดแย่งตำแหน่งจ่าฝูงนะครับ
นัดที่ สิบสอง ครับหรือว่านัดรองสุดท้ายของเลกแรก

นาทีสามสิบเริ่มจากการต่อบอลตามช่อง

สี่ต่อหนึ่ง เรนาโต้ก็นำดาวซัลโวที่ สิบสาม ประตูด้วยครับ

สองจากสหรัฐพันธ์ดีนะครับจบเกมนี้

ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับที่สามสิบคะแนน
ส่วนนนทบุรียังอยู่อันดับสิบเอ็ดเหมือนเดิมครับ

เจอกับราชนาวีอันดับเจ็ดที่ชนะมาสองเกมติด

สมุทรสาครทำได้ดีกว่านำห่างสี่ต่อศูนย์เลยครับ

อลงกรจันพรนะครับสองลูกนาทีสิบหก
แล้วก็นาทียี่สิบส่วนครึ่งหลังครับ

ได้เพิ่มเป็น ห้าต่อศูนย์ จากภูดิตโตสงเคราะห์

เปี่ยมสวัสดิ์จะยิงนะครับคนเดียวสองประตูตี

คุมอารมณ์ไม่อยู่ไปเล่นนอกเกม

ก็โดนเหลืองที่สองเป็นใบแดง

ครับนี่ครับ ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับเข้าบอลจอนี้ แต่ลูกนี้
เจ้าตัวก็ขอโทษในเฟซบุ๊คไปแล้วนะครับ

เหลืออีกสองใบแดงไล่ออกไปครับท้ายเกม

พัทยาไทเทคแพ้บางกอกซิตี้ห้า
และมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนั้นแพ้การท่าเรือไปหนึ่งต่อแปด
ส่วนโปรแกรมนะครับวันนี้ สิบหกนาฬิกาครับ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดครับ
และอีกสองคู่เตะเวลาสิบแปดนาฬิกาพร้อมกันนะครับ
นครราชศรีมาเจอกับศรีสะเกด
กรมทางหลวงเจอกับสุราชธานีครับ